หลายคนก็ต้องทิ้งบ้านไปต่างจังหวัดนะครับ

ตำรวจเขาบอกว่าพูดอย่างเดียวคงไม่เชื่อ

คือเต้นมันหนักแน่นกว่าคำพูดใช่ไหมคะ?
เป็นการยืนยันว่าไม่ต้องห่วง

เป็นวันปีใหม่ของเราชาวไทยจะส่งใจให้กัน ทำบุญตักบาตรร่วมกันสวดมนต์พร้อมกันต้อนรับวันปีใหม่ เราตำรวจไทยจะ เต้นเก่งนี่

ที่มันน่ารักคือสีกางเกง สีกางเกง
สารพัดสีแสบตาเหลือเกิน
ก็เป็นตำรวจสนคันนายาว
จัดเต็มอินเทรนด์กระแสอเจ้านี่แหละครับ

ปลอดภัยบ้านประชาชนหรือว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ
เขาบอกว่าคุณจะไปฉลองสงกรานที่ไหนสบายใจได้
ฝากบ้านไว้กับตำรวจให้ตำรวจหนุ่มแบบนี้ดูแลสบายใจ
แต่อาจจะไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไปดูแลบ้านนะ

อันนี้เป็นคลิปภาพประชาสัมพันธ์
เฉยเป็นการเต้นแบบน่ารักเฉยนะฮะรับสงกราน

อืม เอามาฝากคุณผู้ชมยามเที่ยงแบบนี้นะครับ